ต่อกันที่ภูเก็ตคุณผู้ชมคะกรณีของเต่าตะหนุที่กินขยะทะเลเข้าไป
แล้วมันมีอาการอ่อนแรงมาเกยตื้นที่หาดกะตะเนี่ยนะคะ
ล่าสุดเขาก็ช่วยเหลือมันจนปลอดภัยแล้วในตอนนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะเต่าตัวนี้แหละค่ะเกยตื้นที่หาดกะตะนะคะ
เมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วแล้วก็ได้รับการดูแลรักษา
จากทีมสัตวแพทย์จนปลอดภัยนะคะคือเต่าเนี่ยมีภาวะแห้งน้ำ
มีบาดแผลที่ใบภายหน้าก็คือเท้าหน้านะคะใบภายหลังกระดองท้อง
แล้วก็หลังคอนะคะมันอ่อนแรงแล้วมันถ่ายออกมาเป็นขยะทะเลเนี่ยนะคะ
ออกมาทั้งหมดหกครั้งมีอะไรบ้างรู้ไหมคุณผู้ชม ฮะ
พลาสติกมีเชือกสายรัดของผ้าเส้นใยไฟเบอร์พลาสติก
แข็งเศษถุงพลาสติกคือนับขยะที่มันถ่ายออกมาหกครั้งเนี่ย ไม่ใช่อาหาร
ไม่ใช่อาหารมันเลยอย่างที่คุณนัทพงศ์บอกจริงแล้วมันมาจากไหนแล้วคือเราทิ้งลงไปในทะเลนี่แหละนะคะแล้วสัตว์ทะเลมันก็ไปกินน้ำหนักเนี่ยขยะพวกนี้นะคะหกสิบกรัม
ทำให้มันเนี่ยมีอาการอย่างที่เราทราบกันนะคะ
ที่เป็นข่าวมานี่แหละค่ะหมอเขาก็ได้ให้ยาปฏิชีวนะ
ตามินแล้วก็ให้สารน้ำแล้วก็ติดตามผลการรักษานี่เป็นผลพวงนะคะ
ทำให้สัตว์ทะเลต้องได้รับผลกระทบเห็นแล้วก็หดหู่นะคะ
นี่แหละค่ะก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ให้ความช่วยเหลือในการตรวจสอบทางเดินอาหารของมันต่อไปนะคะ
ว่ายังมีสิ่งแปลกปลอมเหลืออยู่อีกหรือเปล่าค่ะ ครับ